ข่าวต่อไปนี้มีสองอารมณ์
อารมณ์แรกเนี่ยระทึกก่อน

แต่อารมณ์ที่สองเดี๋ยวดูในข่าว

สาวใหญ่เรียกไปส่งที่ปฐุมธานี
แล้วใช้สายกระเป๋าผู้หญิงนะครับ

กระชากกระชากกระชากแล้วก็กระโดดหนีลงคลองไปฮะ

เหตุเกิดเมื่อค่ำวานนี้ครับตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่า
มีผู้โดยสารคลุ้มคลั่งทำร้ายคนขับรถแท็กซี่
จนเสียหลักตกลงไปในคูน้ำข้างทาง
เหตุเกิดบริเวณริมถนนสายสามสี่ห้าตำบลลำโพอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ที่เกิดเหตุพบรถแท็กซี่สีชมพูขาว
ทะเบียนททหารสเสสองสี่ศูนย์หนึ่งกรุงเทพมหานคร

พี่ประสิทธิ์โพแก้วห้าสิบสองปีครับ
เป็นคนขับรถแท็กซี่ยืนรอให้การกับตำรวจ
ใกล้กันมีพลเมืองดีช่วยกันจับตัวนางสาวกระหนกวันอายุสี่สิบปี
หญิงสาวที่ก่อเหตุอยู่ในสภาพคล้ายคนเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
จึงควบคุมตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจ

ขณะที่เขาขับรถหาผู้โดยสารอยู่เนี่ยพอไปถึงวัดแถววัดสวนแก้ว
ตำรวจโบกตำรวจโบกบอกว่า
โชเฟอร์ไปส่งผู้หญิงคนนี้ที่ลำลูกกาคลองสองปฐุมธานีหน่อย
ขณะนั่งรถมาครับคุณผู้ชมครับจู่นางสาวกระหนกวันตะโกนขึ้น
ผมขออ่านแบบที่เขาตะโกนนะ

แล้วเอาสายกระเป๋าสะพายมาคล้องคอของพี่แท็กซี่ครับ
แล้วกระชากกระชากกระชากนะฮะ
แล้วก็กัดที่หูซ้ายของพี่ประสิทธิ์เขาด้วย
ขณะต่อสู้กันอยู่บนรถรถเสียหลักตกลงไปคูน้ำข้างทางครับ
จากนั้นก็มีชายวัยรุ่นมาช่วยเอาออกจากรถไป

ส่วนนางสาวกระหนกวันเนี่ยว่ายน้ำลงไปในป่ากกครับ
จนเจ้าหน้าที่ต้องนำตัวขึ้นมาจากน้ำ
เพื่อนำตัวไปสถานีตำรวจต่อไป
ขณะที่ เจ้าหน้าที่เนี่ยควบคุมตัวนางสาวกนกวัฒน์
อารมณ์ที่สองกำลังจะมาครับคุณผู้ชมครับปรับให้ทัน
เพื่อจะนำตัวเข้าห้องขังนางสาวกระหนกวันอ้อนเจ้าหน้าที่
บอกว่าเดินไม่ไหวพี่ตำรวจ
บอกให้ตำรวจหนุ่มย้ำตำรวจหนุ่ม
อุ้มเข้าห้องขังให้หน่อย อารมณ์เปลี่ยนไหมล่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่จึงบอกว่าไม่ได้เดี๋ยวเมียรู้เนี่ยตายเลย

แล้วพี่ตำรวจก็ประคองเธอเข้าห้องขังครับ
คุณเปิดเปียกหมดแล้ว ถอดกางเกงออกก็ได้ ไปถอดที่ห้อง
จากเรื่องนี้เปลี่ยนเกง ไปเดินเอาไป อ้าว สั่งเลยสั่งนี่ก็ เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวให้เปิดให้ดูเลย

ตอนนี้ตำรวจยังสอบปากคำไม่ได้นะครับ
เธอยังพูดจาไม่รู้เรื่องคล้ายคนเมา

อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะฮะ
จากมึงสมควรตายได้แล้ว

อันนั้นเกือบจะทำเขาตายนะ
พอมาอยู่โรงพักมาอ้อนพี่ตำรวจซะงั้น